ใกล้เทศกาลนะไอ้พวกนี้ทำงาน

เพราะว่าตำรวจจะยุ่งไอ้พวกนี้จะทำงาน
ตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีครับวางแผนล่อซื้อยาเสพติด
แล้วรู้ไหมจับเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ของภาคตะวันออกได้
แล้วก็ไปเชื่อมโยงกับเครือข่ายค้ายาเสพติดข้ามชาติ
ไอซ์ยี่สิบกิโลกรัมครับมูลค่าเนี่ยนะฮะยี่สิบล้านบาทต้องมี
ไปดูตอนเขาไปจับกัน
เวลาจับพวกค้ายาเสพติดเนี่ยผมเป็นห่วงเจ้าหน้าที่จริง
กลัวมันจะป้งปั้งป้งปั้ง
นี่คือช่วงที่บุกไปจับแก๊งค้ายาเสพติดรายใหญ่ของภาคตะวันออกเลยนะฮะ
ขณะนำยาเสพติดไปส่งให้กับสายลับของตำรวจภูทร
จังหวัดชนบุรีที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งริมถนนกาญจนาพิเศษ
อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
ปฏิบัติการนี้สามารถจับผู้ต้องหาได้สามรายนะครับ
เป็นผู้ชายทั้งหมดอายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึง
มือถือนะฮะโทรศัพท์มือถือสี่เครื่อง
จากนั้นนะครับได้คุมตัวมาสอบสวนโดยมีพลตำรวจตรีอัฐศิษย์กิจหาร
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีมาร่วมสอบปากคำ
และแถลงผลการจับกลุ่มโอ้โหเนี่ยฮะจับกันแบบในหนังเลยนี่
นี่ตอนแถลง พันธุ์ตำรวจเอกกุลชาติกุลชัย
ผู้กำกับสพเมืองพัทยาเปิดเผยบอกว่า
การจับกุมครั้งนี้นะครับสืบเนื่องมาจากชุดสืบสวนได้รับแจ้งจากสายลับบอกว่าไอ้แก๊งค้ายาเสพติดกลุ่มนี้เนี่ยมันเชื่อมโยงกับนายเอ็มนายเอ็มนี่อายุห้าสิบแล้วนะนะฮะเป็นชาวจังหวัดเชียงรายพักอาศัยอยู่ใน
ประเทศเพื่อนบ้านครับเป็นเครือข่ายยาเสพติดข้ามชาติ
ลักลอบส่งยาเสพติดมาขายในพื้นที่พัทยาแล้วก็
ใกล้เคียงนี่แหละนะทำมานานแล้วจึงสืบสวนจนได้
หลักฐานนะครับแล้ววางแผนล่อซื้อไอซ์จำนวนดังกล่าว
กับกลุ่มนายวุฒิกรพรมแจ้หรือว่ากรอายุห้าสิบสองปี
หนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกจับได้นะครับ
แล้วนัดส่งมอบของกลางกันที่ปั๊มน้ำมันนี้ที่นนทบุรีเนี่ย
แล้วก็เข้าจับได้พร้อมของกลางทั้งหมด
ทั้งนี้นะครับตำรวจจะสืบสวนขยายผล
จับให้ได้ในเอ็มเนี่ยแม้ว่าจะอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน
อยากจะจับให้ได้ครับเดี๋ยวจะขยายผลฮะ ค่ะ